เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอช่วงใหม่
แกะกล่องน้องใหม่ของรายการเลยก็คือช่วงรู้แล้วบอกต่อ
เป็นเรื่องราวดีเรื่องราวเด็ดเรื่องราวแปลก
เรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้เรารวบรวมมานำเสนอให้ติดตามกัน
จำได้ไหมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของโรงเรียนที่ชื่อแปลก
ชื่ออะไรตอนนี้ดิฉันจะจำไม่ได้เลย ใช่ มีที่มาที่ไปนะคะ ชื่อยาวชื่อแปลกมาก แต่มีที่มาที่ไป
ได้รับการตอบรับดีมากวันนี้ก็เลยจะนำเสนอช่วงรู้แล้วบอกต่อ
เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเป็นเรื่องของชายคนนึง
ที่เขามีไอเดียในการที่อยากจะประดิษฐ์รถยนต์จากถังน้ำมันเก่า
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับถังน้ำมันที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
แล้วรถยนต์คันนั้นก็เป็นรถคลาสสิกที่สามารถขับขี่ได้จริงด้วย
น่าสนใจไหม อยากรู้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าอยากรู้แล้วติดตามกันเลยกับช่วงรู้ แล้วบอกต่อ ครับ รู้แล้วบอก ต่อ จะพาไปไปดูไปดูของดีๆจะพาไปไปดูไปดูของ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

ที่อยากจะบอกต่อวันนี้เป็นเรื่องที่มีคนแชร์กันกระหน่ำโซเชียล
นั่นคือรถกระป๋องป๋องป๋องสิ่งประดิษฐ์ฝีมือคนไทย
ที่ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรัก
ในความวินเทจและความน่ารักตะมุตะมิ
เราก็เลยต้องแกะรอยตามเจ้าของรถสุดเจ๋งนี้มาถึงอำเภอนาดูนมหาสารคาม
ว่าแต่บ้านนี้นะเหรอที่เขาว่ากันว่าผลิตเจ้ารถกระป๋องน่ะ
แล้วเจ้าของนวัตกรรมสุดล้ำเขาอยู่ที่ไหนกันหนอ
ต้องกระป๋องคาผมเป็นคนผลิตรถพวกนี้เองครับ
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณต้องผู้ประดิษฐ์รถกระป๋องวินเทจสุดจ๊าบ
อันโด่งดังในโซเชียลกันแล้วว่าแต่เรียนจบอะไรมาล่ะครับ
ถึงได้ทำรถเก๋แบบนี้ขึ้นมาได้
ตัวผมเองจบมัธยมต้นอยู่ที่ โรงเรียนนาดูลประชาสรรค์เนี่ย
แล้วก็มีโอกาส ได้ไป สมัครเป็นทหารได้ไป ศึกษาต่อในค่ายจบวุฒิกศน.
เป็นม.ปลายมาหลังจาก ปลดทหารแล้วนะฮะ ก็ได้ทำออกไปทำงานไปเป็นลูกจ้างครับ
ทำทุกอย่างก่อสร้างงานเหล็กต้นปี หกสิบ ไปทำงานที่ลพบุรีเป็นช่างเชื่อม
ฟังจากโปรไฟล์แล้วอาจจะไม่มีตรงไหนเลย
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องยนต์หรือการสร้างรถยนต์สักนิด
แต่คุณต้องแกเป็นนักประดิษฐ์โดยสัญชาติยาน
แต่จะว่าไปการประดิษฐ์รถกระป๋องนั้น
คุณต้องเขาทำให้คนคนนี้ต่างหากล่ะครับ
ในช่วงที่ว่าเราห่างบ้านก็คิดถึงลูกฮะ

ก็เลยอยากจะมีของขวัญให้กับให้กับลูกชาย

รถที่พอจะสามารถประกอบขึ้นมาเป็นรถได้
ก็ไปเจอพวงมาลัยฮะพวงมาลัยไม้
ผมลงทุนซื้อเหล็กมาทำคัสซีเนี่ยหนึ่งเส้น
เริ่มหาเพลาหาดุมล้อหาขอบล้อมาใส่
พอของอุปกรณ์พวกนี้ครบแล้วจะเอาอะไรมาเป็น body
มองไปเห็นในถังน้ำมันที่เขาใช้เป็นเป็นแทนบันได

แล้วก็มาวาดแบกตัดลองนั่ง
ว่ามันติดตรงไหนอะไรยังไง
มันก็เลยได้มาเป็นตัวตัวคันนี้คันแรก
โอ้โห แม้จะทำมาจากของเก่าราคาไม่กี่บาท
แต่รถคันแรกของคุณต้องก็เท่สุดไปเลยนะครับ
และถ้ามีแต่ตัวรถมันจะธรรมดาไป
คุณต้องก็คิดไกลถึงขนาดอยากให้มันขับได้จริง
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะครับเนี่ย
มีตังค์เก็บอยู่ไปซื้อเครื่องการเกษตร
เป็นเครื่องการเกษตรขนาด หกจุดห้า แรงม้านะครับ

ก็เริ่มเอากลับมาต่อยอดที่บ้านก็เริ่มเอามาใช้
เอามาวิ่งขับขี่กับลูกพาลูกไปเที่ยวแถวองค์พระธาตุนาดูนนะฮะ
ก็มีคนเริ่มเห็นคนเริ่มสนใจ
ก็มีการสั่งทำจากต้นปี หกสิบเอ็ด จนถึงช่วงจะปลายปี
หนึ่งนี้ก็คือผมทำไปแล้ว สิบสามถึงสิบสี่ คัน
จากรถของขวัญวันเกิดลูกชายก็กลายเป็นอาชีพ
บ้างก็เอาไปขับเล่นไปตกแต่งร้าน
หรือเอาไปออกงานโชว์
แต่ถ้าใครอยากได้แล้วจู่จะมาซื้อเลย
ขอบอกว่าคุณต้องผิดหวังกลับบ้านอย่างแน่นอน
เพราะคุณต้องจะทำงานตามออเดอร์เท่านั้นครับ
แม้จะไม่ได้คิดถึงความร่ำรวย
แต่ทุกวันนี้ออเดอร์ก็มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
ที่สำคัญใครอยากจะเรียนแบบเอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจนั้น
อย่าหวังเพราะคุณต้องได้ไปจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
และนี่ก็คือกระป๋องคา
รถวินเทจฝีมือคนไทยที่สร้างด้วยหัวใจ
ทำด้วยความรักจริงครับ
เรื่องสุดเจ๋งแบบนี้รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ได้
เราจึงต้องรู้แล้วบอก

จะพาไปไปดูไปดูของ
รู้แล้วรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อนะคะเรื่องราวดีเด็ดแปลก

โอ้ต้องชื่นชมพี่เขานะสุดยอดเลย
รถของเขาเนี่ยพอประดิษฐ์ออกมาแล้วสร้างรายได้ได้ด้วย
และตอนนี้นะครับก็ไปจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อย
ไอเดียดีมากแบบนี้นะน่าชื่นชมนะ
เพราะว่าสร้างรายได้ต่อยอดกันไปได้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวดีเด็ดแปลกอะไรอีก
เดี๋ยวเรารู้แล้วเราจะมาบอกต่อคุณผู้ชมอีกนะ